เราเริ่มหาตังค์เองครั้งแรกได้นะตอนอายุประมาณ
เท่าไหร่ เออเออเท่าไหร่ ไม่อยากจะอวด ปสาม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

นะ วาดรูปพี่เป็นการ์ตูนให้หน่อยดิ

ดอมว่าปสามนี่หารายได้ได้นี่ว่าอายุน้อยแล้วนะ

น้องกันปสองดูหน่อยที่น้องกันหารายได้

โอ๊ยลุงเอ้ย

ตีขิมเปิดหมวก
ยุคนี้หาคนเล่นเป็นแบบนี้ยาก

เพราะว่าเราก็จะเห็นสมมติเปิดหมวกมีอะไรร้องเพลงใช่ไหมครับ

ถ้าเด็กยุคใหม่ ลูกพี่เบิร์ดเล่นอะไรเล่นกีตาร์ได้ น่ะ
ก็ทุกอย่างได้นิดหน่อย
แต่ว่าคือเล่นเพื่อจะไปส่งเสริมการร้องเพลงมากกว่า
นี่แหละเอาจริงนะเด็กยุคนี้ความสามารถเขาก็รอบด้านแล้วก็เก่งจริง
ดูสิแปดขวบเองปสองค่ะเด็กหญิงกัญญพัฒนาจันทร์ค่ะ
น้องเนี่ยตีขิมอยู่ตรงที่บิ๊กซีสาขากระบี่นะ
เผื่อใครไปที่บิ๊กซีเจอน้องกันอ้าวอยากจะช่วยสมทบทุนการศึกษาได้เลย
น้องกันบอกว่าหนูหาเงินแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในบ้านของผู้ปกครอง
แล้วคนที่เขามาซื้อของที่บิ๊กซีเนี่ยเขาก็ชมความสามารถของน้องกัน
นี่มีเงินมาหยอดกล่องให้น้องดูสิไม่ขาดสายเลยนะ
คุณพ่อบอกว่าปกติผมกับภรรยาเนี่ยนะ
จะมาเปิดบูธขายอาหารอยู่ในห้างนี่แหละ อ๋อ โอเคเลย
ก็เนี่ยอยู่ใกล้กันไงลูกก็อยู่ใกล้พ่อแม่ด้วย
ช่วงวันหยุดเรียนเนี่ยน้องกันก็จะขอตามมา
พ่อแม่หนูมาช่วยขายของด้วยนะ
แล้วน้องกันมีความสามารถก็คือตีขิม
เลยขอใช้พื้นที่ห้างให้น้องกันได้แสดงความสามารถ
หมวกห้างก็สนับสนุนอย่างเต็มที่เลย
เท่ากับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะ
แล้วลูกค้าห้างก็บอกว่าเออเพลินดี
บางทีมาช้อปปิ้งแล้วก็ฟังเสียงขิมเพลินแบบนี้
คิดดูสิบางคนนะ
คือเนี่ยถ่ายรูปกับน้องแล้วก็เอาตังค์ให้น้องเลย

ร้อยนะคะ เยอะนะ

ใช่ก็นี่แหละหนูจะเก็บตังค์เอาไว้เป็นพวกอุปกรณ์การเรียน

เผื่ออนาคตน้องอยากเรียนดนตรีในระดับที่มันสูงขึ้น
หรืออยากเอามาเป็นทุนการศึกษา
เอาแน่นอนค่ะแม่ก็ช่วยเก็บให้น้องอยู่แล้วนะคะ
คือผมขอชื่นชมนะชื่นชมห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวนี้ที่จะเปิดพื้นที่แบบนี้ให้กับ
ให้กับเด็กเยาวชนได้แสดงออกนะฮะ
กล้าแสดงออกแล้วก็ได้สตุ้งสตางค์ด้วยไม่เยอะหรอก
ทำไมผมเข้าใจ ผมเพิ่งไปร้องเพลงเปิดหมวก
คือเด็กสมัยนี้คือเขากล้าที่จะแสดงออก

เปิดพื้นที่ให้เขาคือถ้าเป็นรุ่นเรานะ เขิน ขนาดพ่อไป
ร้องกับลูกพ่อยัง พ่อยังเขินเลยนะครับเออแต่ว่าคือ
น้องคนนี้ไม่รู้แต่ลูกผมมันร้อนตังค์แต่เด็กไม่รู้นะ
พ่อชอบทำไมลูกหนูร้อนเงิน
ป่าหรอกเขาชอบเขาชอบทำทางนี้